คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับก็
วันนี้วันอังคารก็มีการประชุมคอรมอด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่เรื่องของการประชุมคอรมอลวันนี้
บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเป็นการประชุมคอนเฟอร์เรนซ์
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าประเด็นที่คนพูดถึง
ก็คือกรณีที่คุณสุพัฒนภงเนี่ยพูดเรื่องของ

ว่าบอกว่าคนที่รักชาติให้เอาเงินเก็บมาใช้จ่าย
เรื่องนี้มันเป็นยังไงอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

นายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานในการประชุม

นี่คือที่ตึกบัญชาการหนึ่งนะคะ
แล้วบรรยากาศมันแตกต่างจากทุกครั้ง
เพราะว่าไม่ได้มีรัฐมนตรีกระทรวงอื่นมาร่วมประชุม

แล้วก็มีรองนายกรัฐมนตรีมาร่วมประชุมที่ชั้นห้าตึกบัญชาการหนึ่ง

นายกก็ไม่ได้แวะพูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่ธรรมเนียบก็เข้มงวดมากเลยนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับการคัดกรองคนที่จะเข้ามาภายในธรรมเนียบ

ก็จะต้องมีการสแกนอุณหภูมิรับสติ๊กเกอร์เพื่อเป็นการแสดงตัว
เพราะอะไรถึงต้องเข้มข้นเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิม
เพราะว่ามันมีเรื่องของคนติดเชื้อโควิดไงคะ
มีการสั่งปิดโรงอาหารบริเวณริมคลองด้านหลังอาคาร
สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วก็สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
เพราะว่ามีบุคคลในครอบครัวแม่ค้าติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับหัวหน้าแม่บ้าน
ที่เป็นผู้ป่วยที่พบเชื้อก่อนหน้านี้

เพราะเขาบอกว่าธรรมเนียบก็ภาวะเลยนะ
เพราะมีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในธรรมเนียบรัฐบาล
พบผู้ติดเชื้อเป็นแม่บ้านและคนขับรถ
ทำให้สำนักประหลัดสำนักนายยกรัฐมนตรี
ก็มีคำสั่งให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็มีการยกระดับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาด

เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ภายในธรรมเนียบรัฐบาล
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนคือพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ถึงวันที่เก้าพฤษภาคมเลยนะครับ
โดยจะเปิดให้เข้าปฏิบัติหน้าที่อีกครั้ง
สำหรับผู้สิทธิ์ข่าวนักข่าวที่อยู่รังนกกระจอกที่ทำเนียบ
ก็เข้าไปที่ธรรมเนียบได้อีกครั้งก็คือ สิบ พฤษภาคม
หลังจากที่มีการประเมินสถานการณ์ของโรคแล้วนะครับ

ก็ว่ากันด้วยเรื่องของธรรมเนียบก็ภาวะอยู่เหมือนกันนะฮะ
ส่วนเรื่องของนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยชี้แจงถึงเรื่องนี้นะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ค่ะนักข่าวก็สัมภาษณ์
ก่อนที่ท่านจะไปประชุมคอรมอ
คือก็ถามแหละว่าวันนี้จะมีการหารือกันถึง

ซึ่งท่านก็ตอบนะคะบอกว่าการประชุมคอรมอลวันนี้
ยังไม่ได้มีการคุยถึงมาตรการเยียวยา
ต้องไปดูว่าทางกระทรวงการคลังจะเสนออะไรเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอลไหม

จะมีการคุยกับภาคเอกชนในวันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษาก่อนหรือเปล่า
ซึ่งนายสุพัฒนภงก็บอกว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ
บริหารจัดการวัคซีนให้ทั่วถึงเป็นเรื่องของสบค

แต่ทีนี้ประเด็นที่หลายคนก็อยากรู้

บางช่วงบางตอนที่ท่านให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับการนำเงินฝากเงินออมออกมาใช้จ่าย
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีสื่อเนี่ยไปเขียนว่า
ขอให้คนรักชาตินำเงินฝากที่เก็บไว้ไปใช้จ่าย

ใส่อัศเจรีไว้ด้วยประโยคนี้เท่านั้น
ขอให้คนรักชาตินำเงินฝากที่เก็บไว้ไปใช้จ่าย

คนอ่านประโยคนี้ประโยคเดียวโอ้โห
ใครจะมีเงินเก็บใครจะมีเงินฝาก
ใครจะมีเงินใช้จ่ายในช่วงนี้เศรษฐกิจก็ย่ำย่าแบบนี้
ถูกต้องค่ะทีนี้ท่านก็เลยชี้แจงไง
บอกว่าคือมันเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน
เพราะว่าทีแรกก็คิดว่าผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจ
คงจะเข้าใจสิ่งที่คุณสุพัฒนภงจะสื่อสาร

ตอนนี้ทุกประเทศในยามนี้เนี่ยนะ
สิ่งที่จะรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจได้เนี่ย
ก็คือการบริโภคในประเทศ
จากการตรวจสอบจากข้อมูลเนี่ย
พบว่าเงินฝากของภาคเอกชนนะคะคุณผู้

ใช่ภาคเอกชนที่อยู่ในระบบเงินฝากเพิ่มมากขึ้นหลายแสนล้าน

ซึ่งเป็นปีที่เกิดโควิดสิบเก้าเหมือนกันปีหกสามอะ
ดังนั้นรัฐบาลจึงตระหนักว่าถ้าเกิดว่านำเงินส่วนนี้
คือบอกภาคเอกชนไม่ได้บังคับนะคะ
แต่จะมีมาตรการส่งเสริมให้ประชาชนที่เขามีเงินฝากเนี่ย

ซึ่งก็จะช่วยให้ประเทศไทยมีศักยภาพมากขึ้น

ก็เห็นอกเห็นใจกันอยากให้สื่อทำความเข้าใจตรงนี้
เพราะว่าการเขียนเครื่องหมายเป็นอัศเจรีย

เออนะฮะแต่ว่าภาคเอกชนก็คงมีคำถาม
แล้วจะไปลงทุนอะไรแล้วจะไปทำยังไงต่อ
ล่ะในเมื่อเศรษฐกิจมันไม่ดีแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ล่าสุดในส่วนของรองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
นางสาวไตรสุรีก็เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็พร้อมที่จะเดินหน้ามาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
และการฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะต่อไปด้วย
โดยรัฐบาลจัดเตรียมงบประมาณที่เพียงพอ
แล้วก็จะพิจารณาอย่างรอบครอบเพื่อดำเนินนโยบาย
ที่จะเกิดประสิทธิผลสูงสุดนะครับ
เพราะวันนี้นายกก็มีการพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะฮะ